ตั้งแต่ทำรายการมานะฮะส่วนใหญ่ชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยเนี่ย
ในวัยเด็กมักจะลำบากแล้วก็ต้นทุนเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มี
อยากรู้จังเลยครับว่าชีวิตของแขกรับเชิญเราในวันนี้นะครับ ครับ
ช่วงวัยเด็กนี่เป็นอย่างไรบ้างครับลำบากไหมครับ
ตอนเด็กก็อบพยพมาจากเวียดนามนะครับแต่ผมเกิดที่นี่นะฮะ
เรียนมาน้อยนะครับจบแค่มสามนะครับทำงานทุกอย่างนะครับ
ที่จะที่ได้เป็นเงินนะครับ แม่ไก่เหมือนกันค่ะแม่ไก่ก็เป็นลูกหลานชาวเวียดนามเหมือนกัน
แต่ว่าพ่อแม่อยู่ที่ประเทศไทยเกิดประเทศไทยแต่ว่าตายายอยู่ที่เวียดนาม
แต่ไก่เป็นสาวอุดรนี่หนุ่ม หนองคาย อ๋อ แปลว่าทั้งสองท่านเป็นคนสู้งานมาตั้งแต่เด็ก
เรียนจบแค่มสาม ได้มีอะไรที่ทำแล้วหาเงินได้ก็ทำหมดเลยอย่างนี้เหรอคะ ใช่
อะไรมาบ้างค่ะอ๋อที่บ้านผมทำแหนมกับหมูยอนะครับ
เป็นหมูยอแม่ไก่นะครับที่หนองคาย อ๋อ แม่ไก่ล่ะคะ แต่ถ้าของไก่ในตอนเด็กเด็ก
เคยเห็นต้มเลือดในแกงเส้นไหมคะที่เลือดเป็นก้อนก้อนอะ
ที่บ้านทำเลือดก้อน อ๋อ ตอนเด็กๆนะคะ ค่ะ
อย่างที่บอกนะว่าการศึกษาไม่ใช่เครื่องวัดความสำเร็จนะครับ
แม่ไก่กับพ่อไก่เนี่ยจริงอาจจะไม่ได้เลี้ยงสือมาเยอะมาก
แต่ว่าชอบเรียนรู้ด้วยตัวเอง แม่ไก่ชอบยังไงครับ อ่าใช่ใช่
เรียนรู้ยังไงเอ่ย คือแกเป็นคนชอบฟังกับชอบอ่านแต่ถ้าวันนี้
ชอบดูในเฟซบุ๊คยูทูปอ่ามันเรียนรู้ง่ายอยากรู้อะไรก็เสิร์ชเข้าไปเลย
อย่างนี้อยากรู้ว่าเพิ่งมาเริ่มไส้กรอกแม่ไก่นะคะหลังจากแต่งงาน ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเข้ามาก็ตอนนั้นก็มาทำขนส่ง
ซากหมู อ๋อก็คือส่งส่งหมูที่เชือดแล้วมามามาเคี่ยง
จู่เริ่มธุรกิจไส้กรอกได้ยังไงครับไปเห็นช่องทาง

ที่บ้านพ่อไก่นี่ก็ทำหมูยอกุญเชียงไส้กรอก

ไก่ก็เลยคุยกันว่าอย่างนั้นเราทำผลิตภัณฑ์ที่เรามีความถนัด

ก็เลยเกิดมาเป็นไส้กรอกนี่แหละค่ะ
แล้วตอนนั้นทำนี่กะคิดว่าจะขายใครครับ ไก่อะเป็นแม่ค้าเขียงหมูอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไก่ขายส่งเพราะไก่ขายส่งหมูลูกค้าที่มาซื้อเศษหมูไปทำไส้กรอกเยอะมาก

เล็งเห็นว่ามีคนซื้อเศษหมูไปทำไส้กรอกเยอะใช่ใช่
ขายเองเลยดีกว่า ขายเลยดีกว่า ใช่ แล้วเอาของดีมาทำด้วยนะครับ ครับ
เพราะว่าเรามีประสบการณ์เรื่องหมูใช่ไหมคะก็จะรู้แล้วล่ะว่าจะเลือกส่วนไหนดีกว่า
มั่นใจได้ไงว่าของเราอร่อยได้สูตรมาจากไหนครับ คือตอนแรกอะค่ะ
สูตรนี้ก็คือกวาดบ้านเจอนะคะ อะฮะ กวาดหล่นตามพื้นเหรอคะแม่ นี่ตลกป่ะฮะ

คือคุณแม่จดสูตรไว้ แม่ก็น่าจะทำตกจากเซฟ แล้วเราก็กวาดบ้านด้วยความที่ตอนนั้นยังไม่แต่งงาน
ก็คิดว่ามันมีประโยชน์ในอนาคตก็เก็บไว้ก่อน
ไว้ก่อนแล้วก็ได้มาลองทำเหรอคะ เราทำที่ไหนคะแม่ทำที่โรงงานหรือทำที่ ใช่
แต่งงานไปแล้วค่อยจะมาลองทำนะคะค่ะตอนนั้นท้องลูกหกเดือนแล้วอะ
ค่อยคิดจะมาลองเดือนหกเดือนเจ็ดมันใหญ่เร็วมากใช่ค่ะ
ปุ๊บปุ๊บเลยบอกอุ้ยยืนไม่ได้แล้ว
นอกจากท้องที่ทำให้ทำงานลำบากแล้วเนี่ยนะครับมีอุปสรรคอะไรอีกไหมครับ
ช่วงเริ่มกิจการ ตอนที่เริ่มต้นจริงจริงพ่อไก่ไม่ได้ขึ้นมาด้วย อืม ครับ ค่ะ
เพราะว่าน้องชายที่บ้านเป็นไส้เลื่อนแกต้องอยู่บ้านตีหมูยอ
เริ่มเองคนเดียวค่ะแล้วก็ท้องลูกด้วยแล้วก็ทั้งทำไปร้องไห้ไปคิดถึงผัว
ช่วงหกเจ็ดเดือนแบบเหนื่อยก็เหนื่อย
ถึงก็คิดถึงร้องไห้ ก็เริ่มจากเขียงหมูสี่ล็อกสามคูณสี่เมตร
มันมัน ทำตรงนั้นขายตรงนั้นเลย ทำตรงนั้นขายตรงนั้นเลย ไม่ได้มีโรงงานแต่แรก
ไม่มีโรงงานเลย หมายถึงครั้งแรกแล้วอร่อยเลยไหมคะสูตรที่คุณแม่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
ดำ ดำนะคะกลิ่นก็ไม่หอม รสชาติก็เค็ม
แล้วก็ทำไปปรับไปค่ะทำมาถึงจุดหนึ่งยอดก็พอควรอยู่
กี่กิโลครับวันละกี่กิโล เอ่อทำมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองก็ถึงวันหนึ่งสี่พันกิโลแล้ว เยอะมาก

แล้วสี่พันโลยังทำอยู่ตรงเขียงตรงนั้นนะ
ไม่ใช่ค่ะย้ายออกมาทำตึกแล้ว ครับ
กิโลนี้เรายังมีจุดกระจายสินค้าเพิ่มอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ
เราก็ไปเปิดที่ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่
ทำให้ยอดขายก็เลยเติบโตขึ้น

เห็นว่าพอขยายกิจการไปขายที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ
ก็มีกระแสดราม่าเลยตั้งแต่วันที่ขายวันแรกเลย

เขาบอกว่าจะอยู่ได้สักกี่วันนะเนี่ย หมายถึงว่าไม่
แล้วขนไป แล้วขนไปกี่กิโลครับ ใช่

ไปแขวนวางไว้เลยนะฮะ
คือไส้กรอกต้องผึ่งไงคะเราก็เลยผึ่งโชว์ไปเลย
ไม่เคยเห็นไส้กรอกเยอะขนาดนั้น
สำหรับเราเนี่ยขายวันหนึ่งสามสี่พันโลมันเป็นเรื่องปกติ แล้วสรุปวันนั้นขายเป็นยังไงคะ
ก็คือช่วงแรกเนี่ยเราเอาไปตากเป็นร้อยกิโลใช่ไหมคะ
แล้วก็ขายทั้งย่างได้ด้วยวันหนึ่งก็สามสิบกิโล
แล้วก็ขายลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อไปขายอีก
ช่วงนั้นก็ช่วงแรกจากร้อยโลก็เป็นสองร้อยโลขึ้นไปเลยค่ะ
สักพักก็ขายได้วันหนึ่งเป็นตันเลย

หมดทุกวันออเดอร์ด้วยนะฮะใช่

เรียกว่าสร้างความหมั่นไส้ให้แผงข้างๆอย่างรุนแรง
ใช่เขาก็ไม่ค่อยเห็นหน้าเจ๊ด้วยนะเห็นแต่ลูกน้องเจ๊
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไส้กรอกร้านนี้ขายดีจังเลย

ใช่เขาสงสัยค่ะว่าแค่มาแขวนขายกับย่างธรรมดา
ไม่เห็นมันจะมีรถแรกแจกแถมอะไรเลย

จะลงตัวว่าโอเคอร่อยแล้ว
จริงทำไปปรับไปทำไปปรับไปใช่ไหมคะครับ
พอดีลุงครับลุงคือลุงแท้เลยเป็นพี่ชายของแม่เนี่ย
แกเหนื่อยแล้วแกก็ทำร้านไส้กรอกอยู่ ชื่อไส้กรอกเฮียยอดนะคะ ค่ะ
เหนื่อยมากแกก็เลยประกาศลูกหลานว่าเออใครเก่งมาบริหารต่อจากลุง
ลุงเซ้งสามล้านห้าเราก็เลยตัดสินใจเลยที่จะเซ้งร้านลุง
สามล้านห้านี่ไม่ใช่เงินตัวเองนะฮะ

เลยบอกสบายสบาย บอกสบายสบาย สบายจริง เงิน

คือผมยืมเองเนี่ยแม่จะไม่ให้นะครับเพราะว่าลูกชายไง
กลัวว่าแม่ลูกกันมันไม่คืนกูทำอะไรมันไม่ได้
ให้ สมัยห นึ่งอ่าก็จริงครับ เออ

แล้วคุณแม่ได้ถามไหมคะว่าแบบจะคืนเมื่อไหร่อะไรยังไง
เป็นคำถามแรกเลยค่ะ ให้พี่ไก่แกกดโทรหาแม่ปุ๊บ ค่ะ
เปิดโฟนเลยนะ บอกแม่แต่เสียงหนูแม่แม่แม่หนูจะยืมตังค์แม่มาเซ้งร้านไส้กรอก
ถามมาเลยว่าจะจ่ายคืนเดือนละเท่าไหร่ ก็ตอบไปเลยค่ะว่าเดือนละหนึ่งแสน

เล่าต่อครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับเป็นไงตอนนั้น
คือสัญญากับแม่นะครับว่าจะคืนให้ท่านเดือนละแสนนะครับ
แต่ผมคืนทุนแล้วก็เอาคืนให้แกภายในในเดือนนั้นเลยครับ
โอ้โห สามปีครึ่งนี่เดือนเดียวเลย
จากสามปีครึ่งหนึ่งเดือนเดือนต่อไปคือคืนเลยสามล้านห้า
ดวงล้วนนะคะรู้ไหม ยังไงอะ
ก่อนไปเซ้งร้านลุงนี่แม่บอกว่าลูกเอ้ยบ่ายสามโมงก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านนะ
แล้วก็เชื่อแม่ ก้าวออกเสร็จไปเคาะประตูบ้านลุงแล้วก็บอกลุง
แล้วพอเซ้งลุงปุ๊บวันนี้พรุ่งนี้หมูลงสิบบาท
คือขายไส้กรอกมาสองปีหมูไม่เคยลง กำไรนิดเดียว ค่ะ ใช่
แต่พอหมูลงปุ๊บกำไรเลยกำไรเลย
เพราะมันรวมกัน สี่พัน กับ หกพัน กิโลเป็น หนึ่งหมื่น กิโลไง ค่ะ
ก็เลยพอเราเก็บเงินสดรายวันเราก็คืนแม่หมดเลย
วันละสิบตันครับ
เพิ่มจากเดิมเยอะไหมฮะ ใช่ก็เพิ่มจากสี่พันบวกหกพันเป็น หนึ่งหมื่นกิโลต่อวันไปเลย เป็นหมื่น
ดวงล้วนๆค่ะ เพื่อนๆถามว่าเอาไปทิ้งไหน โอ้โหแล้ว
ก้าวขาซ้ายใช่ไหมคะพรุ่งนี้จะเดินขาซ้ายอย่างเดียวเลยค่ะ
ต้องดูวันด้วยแม่ดูเวลาให้ด้วย ค่ะ ต่อไปเราต้องดูวันนะคะ
ใช่แม่จะดูวันค่ะแม่จะดูวันแล้วก็ดูเวลาแล้วก็ต้องทำยังไงบ้าง
แม่ไก่คะเดี๋ยวหลังไมค์นะเสร็จรายการขอตาราง ของคุณแม่ด้วย
แค่แม่ไก่จะบริหารงานในโรงงานเหนื่อยยากอย่างเดียวนะครับ
เรื่องการบริหารตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็มีเคล็ดลับเหมือนกันเห็นว่ามีกำหนดลิมิตไว้ว่าตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยต้องหนึ่งคนต่อหนึ่งจังหวัดเท่านั้น ใช่

อันดับแรกเลยเขาดูแล แค่จังหวัดเขาอะหนึ่งจังหวัดมันง่าย อันดับที่สองคือเขาจะรู้จักจังหวัดเขาเองดีกว่าจังหวัดอื่น ค่ะ ค่ะ
คือพอพูดอำเภออะไรที่ไหนเขารู้หมดเราก็เลยเติบโตตัวแทนน้อยไม่เยอะตัวแทนจะไม่เยอะแต่จะดูแลลูกค้าเยอะ
อยากถามเคล็ดลับความสำเร็จครับของธุรกิจไส้กรอกว่าฝ่าฟันมาจนถึงวันนี้เนี่ยมีเคล็ดลับอะไรครับ
มันอยู่ที่เรามีทัศนคติยังไงกับสิ่งสิ่งที่เราทำไก่รู้สึกว่างานของไก่มีคุณค่า คือสร้างงานสร้างอาชีพ ไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรมาก็มองว่ามันเป็นเรื่องนิดเดียวเหมือนเลี้ยงลูกอะ คิดจะมีลูกแล้วอะเป็นเรื่องสนุกหมดเลย ค่ะ ครับ อืม
นะคะ

เขาไม่เห็นหรอกว่าเราทำอะไรแต่เรารู้ไงว่าเราใส่อะไร
เรารู้อยู่แก่ใจเรารู้อยู่แก่ใจใช่
แล้ววันนี้ถ้ามีคนติดต่อมาอยากจะขายทับซองพื้นที่
เราก็รู้อยู่แก่ใจเหมือนกันค่ะสมัยก่อนไม่มีสัญญานะคะ
สัญญาใจเจ๊ล้วนๆเพราะสิ่งนี้ลูกค้าก็เลยเชื่อใจเจ๊
ถ้าให้เรื่องตัดสินเนี่ยต้องเจ๊คนเดียวเลย
น้องแอบกระซิบมาว่าที่ออฟฟิศแม่ไก่พ่อไก่มีพระแก้วมรกตด้วยเหรอคะ โอ้ใช่
ค่ะ คือแกเป็นคนเวียดนามเนาะ
พอมาอยู่เมืองไทยก็รักประเทศไทยมาก
แล้วก็พระคู่บ้านคู่เมืองก็คือพระแก้วมรกฏค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็เพิ่งตลาดนัดยี่สิบไปนี่ก็เขียวใช่ไหมคะ

ก็พระแก้วมรกฏของไก่อะค่ะเป็นหยกเนฟไฟแกะนะคะ
แต่หยกของไก่นี่มาจากเทือกเขาหิมาลัยนะ

มีตั้งแต่แปดนิ้วเจ็ดนิ้วแล้วก็ห้านิ้ว
แต่ว่าจะมีฐานสูงอีกนะคะฐานนี้เป็นหินอินเดีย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

เรารู้แล้วว่าคนต้องเงินน้อยลงแต่พอดีอะค่ะเลขยี่สิบมันสวย คือจับจ่ายก็ ครับ
ตรงนี้ต้องยกเครดิตให้กับทีมงาน นะคะทีมงานตอนนี้แม่ไก่ถึงจะทำธุรกิจเคยประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ ครับ
ก็ไม่ได้ยึดติดกับความสำเร็จของตัวเองแบบเดิม
ทีมงานแนะนำอะไรแล้วก็นำมาปรับใช้
และที่สำคัญคือเราลองไปใช้เองด้วย
อย่างไลน์แมนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปลองใช้เอง อืม
ถึงจะรู้ว่าโอ้มีคนเขาใช้บริการจริงนะอย่างนี้
เรียกว่าทั้งออนไลน์ทั้งเดลิเวอรี่แม่ไก่ก็ ทำหมดเลย ทำหมดเลย ใช่ทำหมดเลยค่ะ
แต่หลักแล้วอะค่ะก็อย่าลืมปรับตัวนะคะ
เพราะว่าวันนี้ถึงทัศนคติดีแต่ปรับตัวไม่ทัน
เนี่ยตายมาหลายรายแล้วนะคะต้องสู้นะ
ต้องสู้อย่ากลัวเป็นหนี้แล้วไม่ตาย
อย่ากลัวแต่ต้องสู้ต้องปรับตัวให้ทัน
ต้องปรับตัวเหมือนที่แม่ไก่ปรับตัวนะ
ที่บอกว่าออกธุรกิจที่แบบยี่สิบบาททุกอย่างค่ะ
ใครจะคิดนะครับว่าแบงค์สีเขียวซื้อง่ายขายคล่อง
พยุงกิจการมาได้ตลอดรอดฟังจนทุกวันนี้เลยครับ
เชื่อว่าเศรษฐีของเราวันนี้นะคะทั้งสองท่านเนี่ย
มีแนวคิดดีมาส่งมอบให้กับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน

วันนี้น่าจะได้ไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตกันต่อไปด้วยนะคะ ครับ
และในวันนี้นะคะเราได้เห็นแล้วนะคะว่า
ความคิดนะคะพลังงานบวกความซื่อสัตว์นะคะ
เป็นหัวใจหลักในการทำธุรกิจเลย

คุณแม่ไก่พ่อไก่ครับจากธุรกิจไส้กรอกแม่ไก่มากครับ สวัสดี ครับ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ใครอยากเป็นเศรษฐี ชนะสิชนะสิอ่าไม่แน่นะครับว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวัน
ศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นค่ะ กับรายการเศรษฐีป้ายแดง ดูก่อนรวยก่อนนะครับ วันนี้เราทุกคนกับพ่อแก่